แฟนบันเทิงไทยรัฐกับหนุ่มหน้าตาใส่กิ้งเลย
ยกทัพกันมาเป็นขบวนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ไบร์ทวชิรวิทย์นี่มาพร้อมกับกัฟคณาวุฒิ
กับลุคใหม่ผมยาวเป็นยังไงหล่อออร่าออใจกระจายเลยนะจ๊ะ
หรือจะเป็นคู่จิ้นเจมินายโฟร์นี่
เป็นน้องจากหรือจะเป็นน้องจากเจ็ดแปดเก้าเทรนนีที่กำลังโด่งดังในโซเชียล
ช่วงนี้หรือเปล่าที่แบบผู้ชายเขาจะไว้ผมยาวกันหน่อย
ใช่แบบเซอร์อะไรแบบนี้แต่หน้าตาเนี่ยคือหล่อเหลาอยู่นะ
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคู่จิ้นพีพีบิลกิ้นนี่ค่ะ
ควงกันมาออกงานให้สัมภาษณ์แบบเฮฮาตามภาษาเพื่อนซีอะเนาะ
เรียกได้ว่าเรียกรอยยิ้มจากแฟนอีกเช่นเคย
โดยเฉพาะกับประเด็นล่าสุดที่น้องพีพีเนี่ยเขาไปคว้านุ่มนายนพัฒน์
นี่พี่พีเขาประกบมาทุกคนแต่ละคนหล่อทั้งนั้น
ใช่ไม่ทันให้บิลกิ้นได้พูดอะไรคุณผู้ชมค่ะ
ก็ถูกพีพีแซวหนักกลางวงสัมภาษณ์ว่า
ช่วงนี้บิลกิ้นเขาไม่ว่างหรอก
งานนี้บิลกิ้นจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
ก็เลยไม่มีคิวให้พี่ไง

เป็นฟิลเลิ่กลั่ก

ไม่มีอะไม่มีเขินหรอก เขา

ว่าจริงแล้วมันก็ดีกับตัวเขาด้วย

มั่วเปล่า
คิวต่อไปนะหนุ่มหล่อณเดชน์

เพราะว่าพีพีเขาเอ่ยปากแล้วว่าอยากจะดึงตัวมาร่วมงานด้วย